การนำหลักการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาใช้ในการทำการเกษตรเป็นหนึ่งแนวทางนะครับ
เรื่องของการปฏิรูปภาคการเกษตรที่เชื่อว่าทำให้ลดความเสี่ยงให้กับเกษตรกร
รวมทั้งเป็นการเพิ่มรายได้ด้วยติดตามจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
ส่วนผลไม้บนพื้นที่กว่า สิบสอง ไร่ของนายสมชายบุญให้
ชาวสวนจังหวัดระยองถูกแบ่งพื้นที่มาปลูกพืชอื่นๆ เช่น
มะนาวกล้วยไข่หมามุ้ยอินเดียตามหลักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่
ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ได้ส่งพระราชทานแก่พระศกนิกรชาวไทย
เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร
สมชายบุญให้เล่าว่าก่อนหน้านี้เคยทำสวนผลไม้เพียงอย่างเดียว
ทำให้ประสบปัญหาเมื่อราคาตกต่ำ
จึงตัดสินใจปรับเปลี่ยนพื้นที่ในสวนผลไม้มาเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่
ดีใหม่ของในหลวงเนี่ยคือมันต้องแบ่งพื้นที่ให้เป็นเป็นโซน
ยกตัวอย่างภาคตะวันออกถ้าทุเรียนก็เป็นทุเรียนส่วนหนึ่ง
พื้นที่ไหนที่มันชอบเหมาะสมกับการปลูกมังคุด

มันจะทำให้เกิดประโยชน์การได้ผลผลิต
แต่ผลผลิตจะค่อนข้างดีกว่าที่ปลูกแบบ ไม้สามอย่างผสม
เขาเรียกไม้สามอย่าง ประโยชน์สี่อย่างที่มันปลูกรวมเป็นแปลงเดียวนะ
พอเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยถ้าเป็นทำเกษตรเพื่อเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ย
มันไม่ตอบสนองเรื่องปริมาณคุณภาพ
การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ยังเป็นหนึ่งในแผนปฏิรูปภาคเกษตร
สู่ความยั่งยืนตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ที่ตั้งเป้าปีนี้จะมีเกษตรทฤษฎีใหม่
หรือเกษตรผสมผสานเพิ่มขึ้นอีกไม่น้อยกว่า เจ็ดหมื่น ราย
ซึ่งการใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
เราก็ไม่ได้ให้ว่าต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาทำ
เพียงแต่ว่าสามารถปรับตัวของตัวเองนะครับ
โดยการช่วยเหลือของภาคราชการบ้าง

แล้วก็สำคัญคือเขาต้องสามารถปรับตัวเขาเองได้
เช่นเดียวกับที่ศูนย์กสิกรรมสมุนไพรไทยตั้งอยู่ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง เจ้าของคือดำรงศักดิ์ชมแสงจันทร์หรือหมอกุ ที่บอกว่าตั้งใจใช้พื้นที่ป่ากว่าร้อยไร่นี้
ทำสวนสมุนไพรแบบผสมผสาน
ในอดีตเมื่อกว่า สามสิบห้า ปีที่แล้วนะคะ
พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นไร่อ้อยมาก่อนค่ะ
ก่อนที่คุณหมอกุนะคะจะได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่

เพื่อที่จะให้สมุนไพรมีความสมบูรณ์มากที่สุดค่ะ

ก็คือรางจืดที่ขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะในมือนี้ก็คือต้นผักบุ้งยางค่ะ
ซึ่งศูนย์ที่นี่นะคะมีการนำมาใช้ปรุงยามากที่สุด
เพราะว่าช่วยลดความดันได้ค่ะ
สมุนไพรสดหลากหลายชนิดถูกปลูกแบบธรรมชาติ
ทำให้เกษตรกรไม่ต้องลงทุนทั้งค่าปุ๋ยและค่ายา
ผลผลิตที่ได้ถูกเก็บมาเพื่อผลิตแปรรูปเป็นสมุนไพร
เช่นสมุนไพรชนิดแคปซูลยาสะผมสบู่สมุนไพร
โดยหมอกุบอกว่าที่เน้นการแปรรูปเพราะเคยส่งขายแบบวัตถุดิบมาแล้ว
แต่ถูกกดราคา จึงตัดสินใจส่งลูกๆไปศึกษาเรียนรู้เรื่องยาสมุนไพรและเภสัชกร
ก่อนจะมาพัฒนาผลิตเป็นสินค้าของตนเอง โดยสามารถทำรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งแสน บาท